และโปรหนึ่งเดียวของไทยอย่างโปรอาร์มเกรเดตอภิบาลรัฐลุ้นถึงแชมป์เลยค่ะ
เงินรางวัลรวม สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ
ซึ่งบรรดาโปรชื่อดังก็ออกรอบฝึกซ้อมกันแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นไทเกอร์วูสรอรี่แมนินรอยอดีตมือหนึ่งของโลก
รวมถึงจัสซินโรสค่ะมือหนึ่งของโลกคนล่าสุดชาวอังกฤษค่ะ
ก็ภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสมาเล่นที่นี่อีกครั้งหนึ่งแต่ก็พยายามจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
จะบอกว่าลงแข่งขันไม่หวังชนะก็คงไม่ได้ครับแต่รู้ว่าโอเคเกมตอนนี้อาจจะไม่ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์มเองก็พยายามยืนดูในกระจกว่าสูทสีเขียวน่าจะเหมาะกับเราพอสมควร
คิดว่า ถ้าได้กลับไปฝากคนไทยทุกคนกองเชียร์ทุกคนก็คงจะเป็นอะไรที่ที่ประทับใจมากๆครับ
หล่นจากอันดับที่สองของโลกมาเป็นมือสามของโลกค่ะในการจัดอันดับนักกอล์ฟหญิงสัปดาห์นี้นะคะ
หลังได้อันดับสิบสองร่วมในรายการเดียวกันค่ะ
ขณะที่โคจินยองนะคะโปรสาวเกาหลีใต้ที่คว้าแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิต
ขยับอันดับโลกค่ะจากอันดับที่ห้าขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลกครั้งแรกของเธอค่ะ
ไปปิดท้ายที่นายสุวัสดิลิปตาพันลบนะคะอธิ
อดีตรองนายกรัฐมนตรีและก็นางนันทินีแทนเนอร์ค่ะ
อุปนายกสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยค่ะ
แถลงข่าวจัดการแข่งขันขี่ม้าโปโลการกุศลนะคะ
ชิงถ้วยพระราชทานพระเจ้าหลังเธอองค์พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาค่ะ
ซึ่งก็จะมีขึ้นที่บริเวณชายหาด
จังหวัดประจวบคิริขันนะคะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ
โดยนักกีฬาขี่ม้าโปโลทีมชาติไทยนะคะ

ซึ่งรายได้ค่ะก็จะนำไปช่วยเหลือสตรีที่เคยต้องโทษ
ให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อีกครั้งค่ะ